ผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชี
รายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ
ท่านประธานครับผมไม่ได้เป็นผู้ที่แปรยติ
ในงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขในมาตราที่ ยี่สิบห้า
แต่ขอใช้สิทธิ์ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ
ถ้าท่านประธานจะสังเกตเห็นมาตราที่ ยี่สิบห้า กระทรวงสาธารณสุข
เป็นมาตราที่สมาชิกพรรคก้าวไกล อภิปรายน้อยที่สุด
ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ให้ความสำคัญต่องบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขครับ
แต่เราเห็นว่ากรณีของงบประมาณประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทเศษ
ที่คณะกรรมาธิการพิจารณานั้น อาจจะยังดูต่ำไปด้วยซ้ำ
กับสถานการณ์ด้านสาธารณสุขในประเทศไทย
ที่ควรจะต้องมีการบริหารจัดการ
ควรจะต้องมีการดำเนินการให้ครอบคลุมอย่างรอบด้าน
แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีบางประเด็นที่เพื่อนสมาชิกของเราบางท่าน
และอธิบายถึงความจำเป็นในการที่จะต้องปรับลดในบางประการ
นั่นคือสิ่งความแรกที่ผมอยากจะบอกก่อนครับ
แต่สิ่งที่ผมติดใจครับท่านประธานครับ
และผมขออนุญาตว่าผมจะไม่เลิกถามจนกว่าจะได้คำตอบ
ฉะนั้นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขที่นั่งอยู่ในสภา
ในวันนี้รบกวนเตรียมคำตอบให้ผมหน่อยครับ
เพื่อให้กรรมธิการได้ตอบผม

ในวงเงินที่มีการตัดไปประมาณหกสิบล้านบาทเศษนั้น
มีอยู่สองโครงการด้วยกันครับ
โครงการที่หนึ่งก็คือโครงการของกรมสุขภาพจิต
เรียกว่าค่าใช้จ่ายในการเสริมสร้างความรอบรู้
ที่พึงประสงค์แก่พี่น้องประชาชน
วงเงินที่ขอจัดสรรมาคือ สิบเอ็ด ล้านบาทเศษ
กรรมธิการตัดงบประมาณไปจำนวนสองล้านบาทเศษ
ผมจะไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าเพื่อนสมาชิก
ครูมานิตสังพุ่มพูดตรงใจกับผมเลยครับ
ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากโควิด
ท่านคิดแต่มุมเรื่องของสุขภาพกายไม่ได้
ท่านต้องคิดแต่มุมถึงมุมเรื่องสุขภาพจิตด้วย
ว่าวันนี้มีคนที่ฆ่าตัวตายจากการตกงาน
จากการไม่มีเงินจากการไม่มีนม
จากการไม่มีอาหารให้คนในครอบครัวกิน

ท่านจำปลายฝนอ่ำสาริกาที่จังหวัดฉะเชิงเทรา

สสจิรัฏฐ์ทองสุวรรณได้รับมอบหมายจากผม
ยังติดตามครอบครัวนี้อยู่ในขณะที่ระบบราชการ
ไปเยี่ยมเขาแต่เพียงตอนมีข่าว
วันนี้ยังมีคนฆ่าตัวตายอีกจากการติดโควิด

ฉะนั้นงบประมาณของกรมสุขภาพจิตจำเป็นครับ
แค่ปรับปรุงสายด่วนสุขภาพจิต

ฉะนั้นผมไม่เข้าใจว่า
เพราะเหตุใดท่านถึงตัดงบประมาณในส่วนนี้

ประการที่สองครับท่านประธาน
ท่านประธานเป็นนักเขียนเป็นนักอ่าน
หนังสือเย็นลมป่าของท่านพิมพ์สองครั้ง

ท่านประธานอ่านเจ้าชายน้อยแน่นอนครับ
ผมไม่รู้ว่ากรรมาธิการอ่านหรือไม่
ขึ้นอยู่กับใช้สายตาหรือหัวใจในการมอง
สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ
มหาราชินี
ที่เรียกว่าโรงพยาบาลเด็กคนไม่ค่อยรู้จักนะครับ
คนจะรู้จักในโรงพยาบาลหญิง หรือโรงพยาบาลราชวิถีผมก็เกิดที่นั่น มันติดกันครับรั้วติดกันเขาแยกผู้หญิงอยู่
วิถีเด็กไปอยู่ที่โรงพยาบาลเด็ก ท่านไปตัดโครงการที่เรียกว่า
ศูนย์เครื่องเฝ้าติดตามการทำงานหัวใจและระบบไหลเวียน ท่านประธานทราบไหมครับว่าในประเทศไทยอัตราการ
เสียชีวิตจากโรคหัวใจในเด็กนั้นสูงมาก ประเทศไทยเรามีอัตราการเกิดนะครับ
ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรเขาแบ่งโรคหัวใจในเด็กออกเป็นสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งเรียกว่าโรคหัวใจแต่กำเนิด
เกิดมาแสนคนต้องมีเด็กป่วยโรคหัวใจแต่กำเนิดแปดร้อยคน อีกโรคหัวใจหนึ่งคือโรคหัวใจหลังกำเนิดครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรคคาวาซากิโรคหัวใจรูมาติกใดๆต่างๆนั่นก็อีกกลุ่มหนึ่ง
ที่บอกว่ามันน่าเจ็บใจที่สุดเพราะว่า โรงพยาบาลเด็กคือโรงพยาบาลเดียวในประเทศไทยนะครับ
ที่ดูแลเฉพาะต่างเรื่องนี้ ไม่นับถึงเด็กลูกหลานแรงงานต่างชาติด้าน
ที่เข้ามารักษาที่นี่เต็มไปหมดงบประมาณสามล้านบาทเอง
สามล้านบาทเองครับสองเครื่อง ถ้าท่านมีหัวใจท่านตัดเครื่องเดียว
ก็อาจจะพอพูดคุยกัน นี่ท่านตัดทั้งสองเครื่อง
เด็กไม่มีตัวตน พูดเองไม่ได้แต่ผมเรียกร้อง
ผมไม่ขอคืนครับผิดรัฐธรรมนูญว่าท่านตัดงบประมาณในส่วนนี้ทำไมครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ครับขอบคุณครับ